เมื่อวานนี้นะคะมีเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวสาวชาวรัสเซียค่ะถูกคลื่นซัดออกไปนะคะ
บริเวณหาดเฉวงเกาะสมุยสุราษฎร์ธานี ทีนี้ผู้ประกอบการเจ็ตสกีซึ่งอยู่ริมหาดเนี่ยเขารีบเอาเจ็ตสกีออกไปช่วยเหลือไว้ได้ทันค่ะ นี่เป็นนาทีชีวิตเลยนะคะของนักท่องเที่ยวสาวชาวรัสเซียเขาถูกคลื่นซัดเนี่ยออกจากชายฝั่งลอยอยู่กลางกระแสคลื่นแรงบริเวณริมชายหาดเฉวงตำบลบ่อผุดอำเภอเกาะสมุยค่ะ
แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือไปด้วยนะคะซึ่งผู้ประกอบการเจ็ตสกีบริเวณชายหาด
รีบนำเรือเจสสกีออกไปช่วยเหลือและนำตัวเข้าฝั่งได้ทันค่ะ
เมื่อขึ้นไปถึงฝั่งนะคะสาวรัสเซียมีสภาพอิดโรย
จากต้องว่ายน้ำโต้กับกระแสคลื่นและคลื่นที่ซัดเข้ามา
จนทำให้เกิดการสำลักน้ำแต่ว่าได้รับการช่วยเหลือไว้ได้
ก่อนที่จะหมดแรงและจมน้ำไปค่ะ จากข้อมูลของผู้ประกอบการเจ็ตสกี
หาดเฉวงทราบว่าช่วงเดือนนี้ทุกปีของทุกปีนะคะ
กระแสลมและกระแสน้ำจะเปลี่ยนทิศทำให้คลื่นที่ซัดเข้ามายังชายหาด
มีการพัดพาทรายเข้ามาที่ชายหาดด้วยซึ่งทรายที่ถูกคลื่นซัดเข้ามา
จะทำให้เกิดดอนทรายใต้ทะเลที่มีความตื้นความลึกไม่เท่ากัน
จะทำให้บางจุดเกิดเป็นร่องน้ำลึกที่มีกระแสน้ำวนไหลแรง
โดยจะมีประมาณ สองถึงสาม จุดนะคะที่บริเวณชายหาดแห่งนี้
ทีนี้พอนักท่องเที่ยวลงไปเล่นตรงตรงจุดที่มีน้ำลึกก็จะถูกกระแสน้ำพัดออกไปจากชายหาด
ซึ่งได้มีการปักทงแดงเตือนให้นักท่องเที่ยวได้รับทราบแล้วไม่ให้เล่นน้ำตรงจุดนั้น
แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวบางรายนะคะที่ถูกกระแสน้ำพัดออกไป
โดยในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวเจอเหตุการณ์ลักษณะคล้ายๆกันมาแล้วประมาณ ห้าถึงหก ราย
ผู้ประกอบการเจสสกีสามารถช่วยเหลือและนำกลับเข้ามาได้ที่ฝั่งปลอดภัยทุกราย
แต่หลังจากนี้ไปก็ยังคงต้องเร่งประชาสัมพันธ์เตือนนักท่องเที่ยวต่อไปนะคะ
เพราะอาจเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะ